พาไปดูเหตุการณ์วัยรุ่นมีปัญหาทะเลาะกันอีกแล้ว
อีกฝ่ายหนึ่งเหมือนเดิมเลยนะมักจะออกมาบอกว่า
ไม่รู้จักกับคู่กรณี แต่ตัวเองถูกทำร้ายถึงขั้นโดนไล่ยิง ครับ
เนี่ยนะคะคุณผู้ชมครับไปที่จังหวัดพระนครศรีธุยา
คือกลุ่มน้องเหล่านี้เขาบอกว่าเขาไปเล่นฟุตบอลมา ครับ

ตำรวจสภวังน้อยนะเขาก็บอกว่าชาวบ้านแจ้งมา
ว่ามีวัยรุ่นถูกยิงด้วยอาวุธปืนเจ็บสองคนเลยค่ะ
เข้ามาร้องขอความช่วยเหลืออยู่ในหมู่บ้าน

ก็ไปเห็นจริงว่ามีวัยรุ่นชายสองคนเนี่ยบาดเจ็บ
น้องอายุสิบห้าแล้วถึงสิบกับสิบแปดปีเองนะคะ

เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
เพื่อนเล่าว่ายังไงเพื่อนบอกอย่างนี้
บอกว่าก่อนเกิดเหตุจริงพวกผมมากันห้าคน
ขี่มอเตอร์ไซค์ตามกันมามีสองคันมากันห้านะ
มาจากการเล่นฟุตบอลในเขตพื้นที่คลองหลวง
ขี่รถมาตามทางปกติไม่มีอะไรก็จะกลับนั่นแหละ
ระหว่างทางไปเจอวัยรุ่นกลุ่มนึงค่ะ
แล้วบอกว่าอันนี้เพื่อนเล่านะบอกว่าถูกขี่มาประกบ
แล้วอยู่ดีฝั่งนั้นคู่กรณีหันมาถามว่า

เขาก็งงในเอาอะไรเพราะว่าไม่ได้มีเรื่องกัน

ฝ่ายนั้นเอาอาวุธปืนขึ้นมายิงใส่
ปั้งปั้งปั้งนับแล้วสามนัดค่ะ
แล้วยังไม่พอเครื่องระเบิดปิงปองใส่ซ้ำเข้าที่ขาขวา
จนทำให้เพื่อนเจ็บสองคน
แล้วเพื่อนเนี่ยคือเป็นคนที่นั่งซ้อนอยู่ด้านหลังไง
ถามจริงแล้วตัวคนขี่ยังไม่ได้บาดเจ็บอะไรนะคะ
หลังจากนั้นก็พยายามเร่งเครื่องมอเตอร์ไซค์

ไปทางไหนไปตรงเส้นทางประหลโยธิน

อย่างที่บอกแหละไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านค่ะ
แล้วทั้งหมดยืนยันแบบนี้นะว่า
ตอนเล่นฟุตบอลพวกผมยืนยันว่า
ไม่มีเรื่องกับใครในสนามเลยค่ะ
รู้ตัวอีกทีเขาก็มาข้างหลังน้องผมอีกคันหนึ่ง
น้องผมต่อผมมาคันหนึ่งกำลังมุดใต้สะพานอยู่

แล้วอีกคันหนึ่งเขาก็มาคันที่ก่อเหตุ

มาประกบหลังแล้วก็ถามว่าเอาเปล่าเล่นเปล่า
ผมก็หันไปหันไปมองเขาก็ยิงเลยครับ
ทีนี้ตัว น้องวัยรุ่น สองคนที่อายุ สิบห้ากับ สิบแปด ปีนะคะ รู้ตัวอีกทีเขาก็มาข้างหลังล้อผม
ที่บอกว่าถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพราะบาดเจ็บ
ทั้งหมดเนี่ยล่าสุดเนี่ยอาการปลอดภัยแล้วนะคะ

เพราะว่าฟังจากกลุ่มเพื่อนก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่อมาก

ตามเส้นทางที่กลุ่มวัยรุ่นคู่กรณีหลบหนีไปนะคะ
แล้วตอนนี้เนี่ยทราบว่ามันเป็นเขตพื้นที่ของสภคลองหลวง

แล้วก็ต้องมีการประสานไปตามเส้นทางต่าง
ก็เป็นเขตพื้นที่ของสพวังน้อยด้วย

ต้องตามกลุ่มวัยรุ่นคู่กรณีเนี่ยมาดำเนินคดีค่ะ